พูดถึงเรื่องของความน้อยใจผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
เคยมีสามีแต่ทีนี้เลิกกันไปแล้วแหละ
หลังจากนั้นนะคะเธอมาธุระธุระที่โรงพยาบาลบ้านบึง
บ้านเธออยู่ที่อำเภอบ่อทอง
ก็นึกขึ้นได้เอ๊ะนี่มันเย็นแล้วนะรถกลับบ้านก็ไม่มี
ก็เลยไปหาอดีตสามีดีกว่า
ไปหาถึงบ้านเลยบอกว่าขอค้างคืนคืนนี้แค่คืนเดียว
แต่สิ่งที่เธอได้กลับมาคือหมัดค่ะ
ชกเข้าที่หน้าเลยฟันด้านหน้าแตกเลย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
คนอื่นเขาจะเดือดร้อนไม่ให้รถชน ไม่ได้คิดเลยค่ะ ที่นักข่าวของเราถามว่า
ทำไมถึงทำแบบนี้เธอบอกเธอน้อยใจ
ก็เพราะน้อยใจอดีตสามีนี่แหละ
ที่มาขอนอนแค่คืนเดียวเพราะมันดึกแล้ว
กลับบ้านไม่ได้เนี่ยบ้านอยู่ต่างอำเภอ
สามีไม่ให้นอนแถมชกหน้านะคะ
ตาปูดตาบวมปากบวม
ฟันหักเลยเลือดเต็มเสื้อเลย

จะฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะแต่ช่วยมาได้แล้วเรียบร้อยนะคะ
คนที่ทำแบบนี้ชื่อว่านางสาวระวรพีพรอักษรมณีรัฐ
อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะใบหน้าฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ
เพราะว่าถูกสามีชกมาแบบอดีตสามีนะชกมาแบบนี้แหละค่ะ
แล้วเธอก็เล่าที่มาที่ไปให้ฟังบอกว่าเดินทางมาจากอำเภอบ่อทองที่ชนบุรี
จะเอาเงินมาจ่ายค่ายาให้กับโรงพยาบาลบ้านบึงค้างไว้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเย็นพอดีรถเมย์ก็หมด
ก็เลยเอ๊ะกลับบ้านไม่ได้แล้วนี่ก็เลยแวะหาอดีตสามีขอนอนค้างคืนด้วย
แต่พอไปถึงค่ะอดีตสามีเปิดคำถามมาก่อนเลย
มาทำไมเนี่ยไม่ต้อนรับเธอก็พยายามอธิบาย
ขอค้างคืนคืนเดียวไม่มีรถกลับบ้านแต่ก็ถูกไล่อีกเหมือนเดิม
ไม่ยอมให้เข้าบ้านเธอก็บอกว่าขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปหน่อย
ลักษณะก็คือไม่ยอมนั่นแหละค่ะไม่ยอมกลับบ้านเนี่ยนะคะ
สุดท้ายสามีมาเลยค่ะชกเข้ามาที่หน้าหลายครั้ง
ช่วงเวลานั้นเพื่อนของอดีตสามีพยายามช่วยนะคะแต่ก็ช่วยไม่ทันจริงค่ะ
จากนั้นด้วยความเสียใจนะคะวิ่งหนีมาบนถนนมายืนบนถนนเลย
หวังจะให้รถชนฆ่าตัวตายเพราะน้อยใจแต่ช่วงเวลานั้นค่ะ
มีเจ้าของร้านคาราโอเกะซึ่งอยู่ในจุดเกิดเหตุเห็นพอดี
พยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมเนี่ยเนี่ยคนนี้ค่ะเกลี้ยกล่อมแล้วก็ดึงตัวผู้หญิงคนนี้ให้กลับมาอยู่ที่ข้างถนนจนปลอดภัยนะคะ
ตำรวจนำตัวนางสาวระพีพรไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะทำการบันทึกประจำวันไว้
เพื่อที่จะเรียกตัวอดีตสามีมาสอบสวนต่อไปเพราะเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกายค่ะ